มาเริ่มดูบรรยากาศวันที่สิบสี่กันก่อนคุณผู้ชมครับ
กับการวิ่งของคุณตูนในโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
จากเดิมจะวิ่งประมาณตีสี่๓๐วันนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง๒๕

คุณตูนมีอาการบาดเจ็บนะครับทั้งที่ขาแล้วก็ที่หลัง
เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยขณะที่วิ่งอยู่
มีประชาชนเข้าไปประชิดตัวครับ
แล้วก็ไปดึงตัวคุณตูนต้องการถ่ายเซลฟี่
ทำให้เสียจังหวะในการวิ่งครับ

ซึ่งวันนี้ตูนเองก็มีอาการบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ทำให้ประชาชนที่ไปยืนรอพบ
และบริจาคเงินก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ
ก่อนออกวิ่งคุณตูนได้ทักทายประชาชนพร้อมบอกทีมงาน
แล้วก็ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า

ทำกลางเสียงปรบมือแล้วก็เสียงให้กำลังใจ
สู้ตลอดเส้นทางแบบนี้เลย
คุณตุลก็โอ้โหกำลังใจมาเต็มทีเดียวนะครับ

และทีมงานก็จะเริ่มออกวิ่งจากบ้าน

ในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ไปตามถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าเข้าพื้นที่
จังหวัดสุมราชธานีระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตร
โดยจะมีการแวะพักก่อนที่จะวิ่งเซตที่สองและเซตที่สาม
คาดว่าจะวิ่งถึงเซตที่สี่
แล้วก็จะหยุดพักหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่ริมถนนสายนครศรีธรรมราชสุมราชธานี
มีชาวสุราธานีเดินทางไปรอต้อนรับแล้วก็ร่วมบริจาคเงินนะครับ

ดูแลความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกครับ
ด้านทีมงานเก้าคนละเก้าฝากประชาสัมพันธ์

อยากเข้าไปเซลฟี่กับคุณตูนระยะประชิด
และไม่ให้ร่วมวิ่งในขบวนเพื่อความสะดวกและปลอดภัย

เขาจะหยุดเขาจะล้มได้เหมือนกันนะฮะ

พุ่งไปอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทแล้ว
แล้วก็ยังคงมีการบริจาคเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ